ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นใจกลางทองหล่อตอนกลางคืนเลยค่ะ
คือกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอแท็กซี่ปฏิเสธที่จะไปส่ง
แล้วเขาก็บอกว่าแท็กซี่นี้เป็นแท็กซี่เถื่อน

พอขึ้นอีกคันนึงปุ๊บแท็กซี่คันนี้ไม่พอใจตามพวกมา
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันขึ้นค่ะ
ในกรณีนี้ค่ะคือกลุ่มผู้เสียหายเนี่ย

ความนะเขาบอกว่าเขาถูกชายชะกันประมาณห้าหกคน
ล้อมแท็กซี่ที่เขานั่งไว้เนี่ยค่ะ
ล้อมไว้แล้วพยายามจะทำร้ายเขาซึ่งอยู่ในรถแท็กซี่

ภาพเหตุการณ์นี้นะคะในการนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายเขาบันทึกเอาไว้แล้วก็มาโพสต์นะคะ
บอกเนี่ยถูกแท็กซี่ผิดกฎหมายไม่พอใจแล้วก็เรียกพวกมารุมทำร้ายเขา
ใจกลางทองหล่อนะคะซึ่ง ในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
เมื่อคืนนี้เขากับเพื่อนก็เรียกแท็กซี่อยู่ตรงปากซอยทองหล่อสิบสอง
แล้วรถแท็กซี่คันแรกที่เรียกเนี่ยก็ปรากฏว่า
ตามคำกล่าวอ้างของเขานะเขาบอกว่าเป็นแท็กซี่เถื่อนก็ปฏิเสธที่จะไป
เขาก็เลยถามว่าทำไมไม่ไปแล้วพี่เนี่ยขับรถผิดกฎหมาย
ทะเบียนเป็นป้ายขาวดำนะคะไม่ไปแล้วก็ยังเป็นแท็กซี่เถื่อนด้วย
เขาบอกว่าพอเขาพูดจบเนี่ยคนขับแท็กซี่ก็ลงมาจากรถ
แต่เป็นจังหวะเดียวกับที่เขาเรียกแท็กซี่อีกคันนึงได้
เขาก็ขึ้นรถไปนะคะแต่ว่าคนขับแท็กซี่คันแรกเนี่ย
ขับรถตามมาประกบให้จอดแล้วก็เรียกพวกมาล้อมรถนะคะ
คันที่เขานั่งอยู่ตัวเองก็เลยชูนิ้วกลางให้
ทำให้กลุ่มแท็กซี่ที่ขับตามมาไม่พอใจ

เข้ามาทำร้ายเขากับเพื่อนจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ตำรวจมาในที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งทางผู้กำกับสนทองหล่อ
ก็บอกว่ากลุ่มผู้กล่าวหาก็มาให้ปากคำแล้วนะคะ

ก็คือกลุ่มที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแท็กซี่เถื่อน
เขาให้การบอกว่าเขาไม่ได้ขับแท็กซี่เถื่อน
แต่เขาขับรถแท็กซี่ที่เรียกรับผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วตอนนั้นที่ปฏิเสธเนี่ยก็เพราะว่า
มีผู้โดยสารเรียกเขาผ่านแอปพลิเคชันพอดี
นะคะก็เลยปฏิเสธไปเพราะจะไปรับลูกค้า
ทีนี้กลุ่มผู้เสียหายไม่พอใจนะคะ
ก็ลงจากรถปิดประตูเสียงดังแล้วทุบรถเขาด้วย
แล้วก็ตะโกนต่อว่าว่ารถป้ายดำมาวิ่งได้ยังไง
แล้วชูนิ้วกลางใส่เขาก็เลยโมโหนะคะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปขึ้นมานะคะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยหลังจากฟังคำให้การก็ยืนยันว่าทำทุกอย่างตามกฎหมาย
แล้วตอนนี้ผู้เสียหายก็อยู่ระหว่างตรวจร่างกาย
เพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปค่ะ